ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันจิราพรสินธุไพร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้าพรรคเพื่อไทยค่ะ
ท่านประธานที่เคารพค่ะวันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ถือเป็นวันแรกที่ไทยประกาศเริ่มเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ
ถือเป็นสัญญาณการเปิดเศรษฐกิจ
ดังนั้นร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉบับนี้
ที่จะเริ่มใช้ในช่วงปลายปี
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ที่ฉันได้ศึกษาจากร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
แล้วก็ประกอบกับทางท่านสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายไปเมื่อวานนี้ค่ะ
จะเห็นได้ว่าร่างงบประมาณฉบับนี้ค่ะ
นอกจากจะไม่ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจ
แล้วยังเป็นการทำงบประมาณที่ออกแบบมา
เพื่อหารายได้เข้ารัฐโดยการขุดเลือดขุดเนื้อประชาชน
ซ้ำเติมคนที่กำลังลำบากจากวิกฤตโควิด สิบเก้า
ดิฉันจึงขอเรียกงบประมาณฉบับนี้ว่า
เป็นร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับขูดรีดประชาชน

ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายวงเงิน สามจุดหนึ่งแปด ล้านล้านบาท
ฉบับนี้เราทราบกันดีค่ะว่ามีรายรับหลักมาจากสองทางด้วยกัน
คือ หนึ่ง รายได้
เป็นเงินกู้ขาดดุลงบประมาณ
ซึ่งรายได้หลักของรัฐบาลมาจาก สามช่องทางนะคะ
ช่องทางด้วยกันก็คือรายได้จากภาษีอากร

หรือที่เราเรียกว่ารัฐวิสาหกิจ
อันนี้คือส่วนใหญ่ที่รัฐบาลได้รับ
ตามพรบวินัยการเงินการคลังค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลสามารถกู้ได้สูงสุด เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
ขอสไลด์ต่อไปนะคะ
แต่ปรากฏว่ารัฐบาลตั้งใจที่จะปรับลดเงินกู้ให้ลง
ให้เหลือเพียงหกแสนเก้าหมื่นห้าพันล้านบาทค่ะ

เพื่อให้ตัวเลขการกู้ดูน้อยกว่าปีที่แล้ว

แต่เลือกที่จะมาเพิ่มประมาณการรายได้แทนค่ะ
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะได้เพิ่มประมาณการรายได้
เป็น สองจุดสี่เก้า ล้านล้านบาท
เพิ่มจากปีที่แล้วถึง เก้าหมื่น ล้านบาทค่ะ
พฤติกรรมเช่นนี้ค่ะถือว่าเป็นการเอาเปรียบประชาชนเป็นอย่างมาก
รัฐบาลลดวงเงินกู้เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกวิพากษ์วิจารณ์
จากประชาชนว่าเป็นรัฐบาลนักกู้ที่กู้เพิ่มทุกปีจนเต็มเพดาน
แต่มาเพิ่มการจัดเก็บภาษีรายได้จากรัฐวิสาหกิจ
แล้วก็ผลักภาระให้กับพี่น้องประชาชนแทน
สามารถฟื้นตัวจากสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจที่หนักหนาสาหัสแบบนี้ได้อย่างไร
ท่านประธานที่เคารพค่ะถ้าดูจากเล่มประมาณการรายรับนะคะ
จะเป็นเล่มสีขาวคาดเขียวค่ะจะพบว่ารายได้ที่มาจากภาษี
และรัฐวิสาหกิจมีรายการส่วนใหญ่ที่ตั้งเป้าจัดเก็บเพิ่มขึ้น
เป็นรายการที่กระทบต่อผู้ประกอบการและค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนโดยตรง
ขออนุญาตขึ้นสไลด์ต่อไปค่ะ
รัฐบาลตั้งเป้าไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจะเก็บภาษี เงินได้จากบริษัท
ห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือที่เรียกว่าเป็นภาษีนิติบุคคล
จำนวน หกแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วถึง เก้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาทค่ะ
คำถามคือจะเก็บเพิ่มจากใครคะ
เน้นเก็บจากบริษัทขนาดใหญ่หรือว่าจะเก็บจากบริษัทขนาดกลาง
แต่ถ้าท่านคิดว่าจะสามารถเก็บได้ตามเป้านี้ได้อย่างแน่นอน
ดิฉันก็มีข้อสังเกตว่า รายได้ภาษีนิติบุคคลกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะมาจากบริษัทขนาดใหญ่
รัฐบาลอาจจะต้องมีนโยบายหรือมาตรการที่เอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทขนาดใหญ่
เหล่านี้ให้มีรายได้เพิ่มเพื่อมาจ่ายภาษีนิติบุคคลให้เข้าเป้าตามที่ได้ตั้งใจไว้
ซึ่งถ้าดูแล้วค่ะถ้าเกิดมีแนวโน้มว่ารัฐบาลจะจัดเก็บภาษีจากบริษัทขนาดใหญ่ได้ไม่ตามเป้าที่ตั้งไว้
และยิ่งจะสร้างความเหลือบล้ำเพิ่มขึ้นอีก
ท่านประธานที่เคารพค่ะอย่าลืมว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่รัฐบาลเริ่มเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเต็มจำนวนค่ะ
แต่พอเก็บจริงปรากฏว่าแทบเก็บจากกลุ่มเป้าหมายไม่ได้ค่ะ
เพราะเศรษฐีคนรวยที่มีที่ปรึกษาทางกฎหมายก็จะหาช่องโหว่ให้สามารถเสียภาษีในอัตราที่น้อยลง
ตอนนี้ถ้าไปดูนะคะใจกลางกรุงเทพมหานครค่ะมีแต่สวนป่าสวนผลไม้เต็มไปหมดค่ะ
กลายเป็นว่าคนที่ต้องจ่ายภาษีจริงคือคนที่มีรายได้ปานกลาง
เป็นชนชั้นกลางเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยที่เพิ่งจะมีบ้านค่ะ
กำลังเริ่มก่อร่างสร้างตัวเพิ่งจะลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์
ที่ผ่านมาผู้ประกอบการพี่น้องประชาชนก็บอบช้ำอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่ากลายเป็นกลุ่มนี้ที่ต้องมาเป็นคนที่ต้องจ่ายภาษีเต็ม
ท่านประธานที่เคารพค่ะนอกจากรัฐบาลจะรีดภาษีจากประชาชนในยามวิกฤตแล้ว
ยังไม่พอค่ะ รัฐบาลยังหาเงินไม่พอค่ะ
ต้องไปขอเงินจากรัฐวิสาหกิจเพิ่มค่ะ ปรากฏว่าในปีงบประมาณ
ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จนถึงงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
รัฐบาลได้เรียกเก็บเงินจากรัฐวิสาหกิจทุกแห่งเข้าคลังเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ขออนุญาตสไลด์ถัดไปค่ะ ยกตัวอย่างรัฐวิสาหกิจสาขาพลังงาน สาม หน่วยงานนะคะ
ได้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เดิมรัฐวิสาหกิจต้องนำเงินส่งคลัง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของกำไร
แต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
รัฐวิสาหกิจต้องนำรายได้ส่งคลังเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าในแต่ละปีงบประมาณรัฐวิสาหกิจทั้งสามแห่งนี้
ต้องนำเงินเข้าคลังให้รัฐบาล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ พูดง่ายๆก็คือต้องแบ่งกำไรครึ่งหนึ่งที่หามาได้ให้กับรัฐบาล
การที่รัฐบาลให้รัฐวิสาหกิจส่งรายได้เพิ่มไม่ใช่เรื่องผิดนะคะเพียงแต่มันสะท้อนว่าหลังโควิด สิบเก้า รัฐบาลนี้สิ้นไร้ไม้ต่อค่ะ
ไม่รู้จะหาเงินจากไหนเลยมาลงเอยที่เรียกเก็บจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์
ท่านประธานที่ครบค่ะแต่สิ่งที่รัฐบาลนี้ผิดเต็มๆคือรัฐบาลไปเรียกเก็บเงินจากรัฐวิสาหกิจเพิ่ม
แต่กลับปล่อยปะละเลยให้รัฐวิสาหกิจไปขูดรีดประชาชนต่อค่ะ
กิจการพลังงานหรือกกพประกาศขึ้นค่าไฟในรอบสองปีค่ะ
จนปัจจุบันค่าไฟขึ้นเป็น สี่ บาทต่อหน่วย สูงสุดเป็นประวัติการ
ทำให้ภาระค่าใช้จ่ายและค่าครองชีพของประชาชนเพิ่มสูงขึ้น
การที่รัฐบาลยอมปล่อยให้รัฐวิสาหกิจขึ้นค่าไฟโดยไม่เข้าไปกำกับดูแล
เพราะต้องการที่จะได้ส่วนแบ่งกำไรนี้มาเป็นงบประมาณของรัฐบาลใช่หรือไม่
สรุปประชาชนเสียทั้งขึ้นทั้งร่องค่ะ ภาษีก็เสียค่าไฟก็ต้องจ่ายแพงขึ้น
ค่าครองชีพพุ่งกระฉูดค่ะแต่เงินในกระเป๋าลดลงค่ะ
แทบไม่มีช่องทางให้สามารถลืมตาอ้าปากได้
รัฐบาลนี้กำลังปล่อยให้ประชาชนไปตายเอาดาบหน้าค่ะ
ท่านประธานที่เคารพค่ะจริงๆแล้วรัฐวิสาหกิจทั้งสามแห่งนี้
แม้ต้องนำเงินส่งรัฐบาลเพิ่มแต่ก็ยังมีกำไรรวมกันมากกว่า สามหมื่นสองร้อยห้าสิบหก ล้านบาท
ดังนั้นในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังถดถอยเช่นนี้ค่ะ
รัฐบาลต้องมีนโยบายและเข้าไปกำกับไม่ให้ค่าไฟขึ้น
ดิฉันไม่ได้หมายความว่าต้องให้รัฐวิสาหกิจต้องขาดทุนนะคะ
แต่ให้กำไรลดลงบ้างไม่ต้องมาเก็บกับประชาชนเพิ่ม
เพื่อช่วยเหลือจัวจุนประชาชนในช่วงที่กำลังเดือดร้อนอย่างหนัก
แต่ดิฉันคิดว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
คงไม่ได้รู้สึกรู้สาหรือว่าเดือดร้อนอะไร

ฟฟรีน้ำฟรีรถฟรีค่ะ
จนเคยตัวค่ะเลยไม่ได้เข้าใจความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน
ที่สำคัญค่ะตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำรัฐประหารในปี
แล้วก็บริหารประเทศมาตลอด แปด ปี
สถิติการจัดเก็บรายได้สุทธิของรัฐบาลเข้าเป้าแค่ปีเดียวนะคะคือปี สองพันห้าร้อย

ซึ่งที่เกินมาก็แค่ปริ่มนะคะ
และไม่ได้เกิดจากความสามารถในการบริหารของพลเอกประยุทธ์
แต่เก็บได้เกินเป้าเพราะรัฐวิสาหกิจส่งรายได้เข้าคลังเยอะค่ะ
แต่อีกเจ็ดปีที่เหลือปรากฏว่าพลาดเป้าทั้งหมด
ซึ่งสะท้อนว่ารัฐบาลนี้บริหารไร้ประสิทธิภาพแล้วก็ไร้ทิศทางค่ะ
หาเงินไม่เป็นมาตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้ว
ที่สำคัญค่ะขออนุญาตสไลด์ถัดไปค่ะ
เราอย่าลืมว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้า
มีเงินจากพรกรเงินกู้สองฉบับด้วยกันนะคะ
ทำให้ทั้งสามปีนี้ค่ะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ใช้เงินลงทุนในการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมกัน
มากกว่า สามจุดสี่ ล้านล้านบาท
แต่ก็ยังไม่สามารถเก็บภาษีได้ตามเป้าค่ะ
ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าหวังว่าจะเข้าเป้าค่ะ
เพราะอย่าลืมว่าไม่มีเงินจากพรกกู้เงินกู้แล้วนะคะ
แล้วก็จะเหลืองบลงทุนเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท
จากพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้เท่านั้น

นอกจากไม่ดูดำดูดีประชาชนแล้วค่ะ
ยังหาทางขูดรีดประชาชนเพิ่มเติม
ที่เป็นเช่นนี้เพราะรัฐบาลนี้ใช้เงินมือเติบ
สุรุ่ยสุร่ายแต่หารายได้ไม่เป็นค่ะ
ตลอด แปด ปีที่ผ่านมารัฐบาลยังวนเวียน
กับการลงทุนแบบเก่าเหมือน ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว
ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการทำนโยบาย

เพื่อเป็นการวางรากฐานในการสร้างฐานรายได้ใหม่ให้กับประเทศ

วันนี้เมื่อเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า
เราจึงไม่มีเครื่องยนต์เพื่อขับเคลื่อนการเติบโตเศรษฐกิจตัวใหม่

พอเกิดโควิดสิบเก้าการส่งออกการท่องเที่ยวเป็นอัมพาต
รายได้หลักเราหายทำให้เศรษฐกิจประเทศน่วมมาจนถึงวันนี้

หรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์เป็นคำที่เราได้ยิน
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์พูดถึงบ่อยครั้งในระยะหลัง
แต่ดิฉันต้องเรียนว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับประเทศไทยค่ะ
เพราะตั้งแต่ราว ยี่สิบ ปีที่แล้วรัฐบาลพรรคไทยรักไทย
นำโดยท่านนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร
ได้มีแนวคิดที่จะวางรากฐานในการสร้างระบบนิเวศประเทศ
เพื่อนำคนเข้าสู่อุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ซึ่งหัวใจสำคัญในการทำนโยบายนี้คือต้องทำให้คน
ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดเกิดกระบวนการเรียนรู้
ใช้ความสร้างสรรค์ทางปัญญาผนวกกับเทคโนโลยีและนวัตกรรม
มาสร้างมูลค่าใหม่ให้กับสินทรัพย์เดิมที่มีอยู่
ทำให้สินค้าและบริการค่ะยากที่จะลอกเลียนแบบ
แล้วก็สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้น
นะคะ ค่ะ พรรคไทยรักไทยค่ะได้ลงทุนตั้งองค์กรมหาชนขึ้นมา
เพื่อสร้างการเรียนรู้นอกระบบเพื่อพัฒนาทุนมนุษย์โดยเฉพาะค่ะ
ในขณะนั้นมีหน่วยงานในสังกัดทั้งหมดเจ็ดแห่ง
แล้วก็ทั้งเจ็ดหน่วยงานทั้งหมดนะคะที่เหลือ
ก็คือทำหน้าที่ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในช่วงวัยที่แตกต่างกันออกไป
รัฐบาลไทยรักไทยได้สนับสนุนอำนวยความสะดวก
และสร้างพื้นที่ให้คนได้ปลดปล่อยศักยภาพอย่างเต็มที่ค่ะเกิดผล
เชิงประจักษ์หลายอย่างสไลด์ถัดไปนะคะ อย่างเช่นโครงการ โอท็อป ค่ะหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ครัวไทยสู่ครัวโลก

ซึ่งทั้งหมดนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ
แล้วก็สร้างดอกผลที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันหลายอย่าง
ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ
ถ้ารัฐบาลท่านดรทักษิณชินวัฒน์ได้อยู่ยาวแปดปี
แบบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เศรษฐกิจประเทศไทย

ค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะไทยเริ่มทำนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์พ
ร้อมกับประเทศเกาหลีใต้ค่ะ

เราเคยวิ่งอยู่บนลู่วิ่งเดียวกันกับประเทศเกาหลีใต้ค่ะ
แต่เป็นที่น่าเสียดายว่านโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของไทย
สะดุดหยุดลงเพราะการทำรัฐประหารถึงสองครั้ง
หลังการทำรัฐประหารค่ะรัฐบาลทหารได้เข้ามา
พยายามทำลายนโยบายนี้พยายามยุบหน่วยงาน
โดยงานไหนที่ยุบไม่ได้ก็เข้าไปตัดงบประมาณค่ะ
ทำให้ไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่เต็มศักยภาพเหมือนเดิม
ดังนั้นค่ะดิฉันจึงค่อนข้างจะรู้สึกแปลกใจ
ตอนที่รัฐบาลผลเอกประยุทธ์พูดถึงการทำนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์
เพราะว่าดิฉันก็สงสัยว่าท่านจะทำสำเร็จได้อย่างไร
ในเมื่อว่าท่านตามยุบตามตัดงบประมาณหน่วยงานที่เป็นหัวใจ
ในการทำนโยบายนี้
หน่วยงานยุบไม่ได้ก็ถูกย้ายค่ะ
ออกมาไว้ภายใต้สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์
พยายามจะลบภาพจำความสำเร็จในอดีตของรัฐบาลภักดิ์ไทยรักไทย
พลเอกประยุทธ์ตั้งมากับมือค่ะเป็นหน่วยงานหลักที่ขับเคลื่อนและพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์
เพื่อพัฒนาแล้วก็ยกระดับเศรษฐกิจของประเทศ
ย้ำนะคะเป็นหน่วยงานหลักค่ะขอสไลด์ถัดไปนะคะ
โดยงานนี้เป็นหน่วยงานหลักในการดูเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่ก่อตั้งมาได้รับงบประมาณเฉลี่ยเพียงปีละราวสามร้อยล้านบาทค่ะ
ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ รายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะได้รับการจัดสรรงบประมาณเพียง สามร้อย ล้านบาทเศษ
ลดลงจากปีที่แล้วราว แปด ล้านบาท
รัฐบาลจะส่งเสริมการทำเศรษฐกิจสร้างสรรค์แต่ตัดงบลงเรื่อยๆค่ะ
แถมมากกว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของงบที่ได้มาน้อยนิดนี้ก็เป็นรายจ่ายประจำค่ะ

ท่านประธานที่เคารพค่ะภารกิจหน่วยงานนี้สุดยิ่งใหญ่ค่ะ
แต่งบประมาณที่ได้น้อยนิดจนน่าสงสาร
ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ รัฐบาลประกาศไว้ตั้งแต่ช่วงปี
ที่ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมของไทยทำให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลักๆก็คือกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
จริงแล้วนะคะดิฉันแทบไม่ต้องเปิดเล่มงบประมาณดู
ฉันก็พอจะเดาหน้าตาของการจัดงบประมาณของพลเอกประยุทธ์ได้
ถ้าไปดูงบประมาณนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สไลด์ถัดไปนะคะ
กระทรวงวัฒนธรรมค่ะได้รับการจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้นราว หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท
ลดลงจากปีที่แล้ว สองร้อย กว่าล้านค่ะ แถมกว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นรายจ่ายประจำไปแล้ว
นอกจากนี้ถ้าไปดูในรายละเอียดหน่วยงานที่มีภารกิจในการขับเคลื่อน
ทุนทางวัฒนธรรมร่วมสมัยให้มีการต่อยอด
เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะ
ได้รับการจัดสรรงบประมาณแค่ ราวหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านบาท
โดยที่มากกว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี้ค่ะเป็นรายจ่ายประจำค่ะ
เหลืองบลงทุนสำหรับดำเนินงานแค่ ยี่สิบหก ล้านบาทค่ะ
ในขณะที่หน่วยงานภายใต้กระทรวงวัฒนธรรม
ได้รับการจัดสรรงบประมาณมากที่สุดคือ
กรมศิลปากรค่ะแต่ภารกิจส่วนใหญ่เน้นการปกป้องอนุรักษ์
รักษาศิลปวัฒนธรรมดั้งเดิม
ท่านประธานที่เคารพค่ะถ้า รัฐบาลพรรคไทยรักไทย
รัฐบาลพรรคเพื่อไทยไม่ถูกทำรัฐประหาร
ไม่มีอำนาจทหารเข้ามาแทรกแสงการเมือง
ฉันเชื่อว่าวันนี้ประเทศไทยน่าจะยังวิ่ง
อยู่บนลู่เดียวกันกับประเทศเกาหลีใต้
ที่เราเริ่มทำนโยบายในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน
ดังนั้นถ้าถามว่าวันนี้เราสูญเสียอะไรไปบ้าง
ดิฉันคิดว่าเพียงแค่เรามองไปที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ

เราสูญเสียโอกาสในการสร้างรายได้ไปมหาศาล
สูญเสียโอกาสในการสร้างเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจตัวใหม่
เพื่อมาดูดทรัพย์รายได้ที่หายไปจากเครื่องยนต์ตัวเดิม
ที่หยุดชะงักในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า
ท่านประธานที่ครบค่ะนโยบายดีใครก็พูดได้ค่ะ

ถ้าพี่น้องประชาชนให้โอกาสพักเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอีกครั้ง
เราจะนำนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ให้ทุกครอบครัวสามารถสร้างรายได้จากนโยบายนี้ค่ะ
วันนี้เราช้ากว่าหลายประเทศไปมากค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ต้องทำค่ะ

ไม่ใช่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
กดทัพเสรีภาพทางความคิดของประชาชน
ความคิดสร้างสรรค์ไม่มีวันเกิดขึ้นได้
ภายใต้รัฐบาลผลิตการสืบทอดอำนาจ
และที่ไร้ประสิทธิภาพในการบริหารประเทศค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะท่านประธานที่เคารพสมาชิกฝากฝั่งของทางรัฐบาล

ฝ่ายค้านเล่นการเมืองไม่รับร่างพรบงบประมาณฉบับนี้
ถ้าไม่รับร่างคนที่เดือดร้อนที่สุดคือพี่น้องประชาชน
ซึ่งดิฉันต้องเรียนข้อเท็จจริงค่ะว่า
ถ้ารับร่าง พระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้ต่างหาก
ที่จะทำให้ประชาชนเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส
โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ยากลำบากขนาดนี้
ปีที่ผ่านมาค่ะรัฐบาลแบบประยุทธ์
สร้างรายได้ไม่เป็นไม่เคยใช้จ่ายเงินอย่างมีวิสัยทัศน์
รอกินบุญเก่าไม่เคยสนใจในการวางรากฐาน
เพื่อสร้างฐานรายได้ใหม่ให้กับประเทศ
พอจนหนทางไม่รู้จะหาเงินจากไหน
ก็มาเบียดบังประชาชนโดยการรีดภาษีให้มากขึ้น
ทั้งที่ประชาชนลำบากอยู่ค่ะ
ถ้าปล่อยร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ให้ผ่าน
ทุกอย่างก็จะวนเวียนซ้ำซากแบบนี้ทุกปีทุกปี
เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ตัดเพาะค่ะว่า

ก็รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำงบประมาณแบบเดิมโครงสร้างงบประมาณแบบเดิม
มีทิศทางในการหารายได้แบบเดิมทิศทางในการใช้เงินแบบเดิม
เหมือนแปดปีที่ผ่านมาเปลี่ยนแค่ตัวเลขกับปีงบประมาณใหม่ค่ะ
ดังนั้นดิฉันไม่ต้องการให้รัฐบาลเอาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้กลับไปแก้ค่ะ
เพราะให้แก้ไปหน้าตาก็จะเหมือนเดิมเหมือนแปดปีที่ผ่านมา
ดิฉันขอให้ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉบับนี้ได้ถูกตีตกไป
พร้อมกับผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ได้มาจัดทำงบประมาณฉบับใหม่เพื่อคืนความหวังให้กับคนไทยค่ะขอบคุณค่ะ